ผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบปีเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปประสบอุบัติเหตุคือ
โดนสายสื่อสารเกี่ยวคอแล้วก็รถล้มหัวกระแทกพื้นกระโหลกร้าวเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดตั้งแต่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา ปรากฏว่ามันไม่ได้จบแค่นั้น
หลังจากที่ประกอบพิธีชาปนกิจศพเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ มันเกิดเรื่องของความเชื่อเกิดขึ้น
ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายเนี่ยขี่กลับเข้ามาที่บ้าน
พากันไปดูมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เห็นค่ะแล้วเห็นอะไรคุณผู้ชมลองฟังเสียงชาวบ้านนะคะ เขามาจากนู่นเลยค่ะปากทางนู่นเลย แล้วมันเห็นไฟมาจากทางปากทางนู่นเลยวิ่งมาเร็วมากเลย แล้วมาไปดับจุดนี้เลยค่ะ จุดประตูหน้าบ้านตรงนี้เลย อืม อืม แล้วเห็นไหมไม่

ใช่ไหม จ้าเห็นห้าหกคนเขาเห็นทั้งหมดเลย เห็นทั้งหมดเลย
นี่ตกใจกันยกหมู่บ้านเลยนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ลักษณะของทางเนี่ยก็จะเป็นโครนนิดหนึ่งนะคะยิ่งฝนตกเนี่ยจะเละเลยนะคะ
นี่แหละค่ะตั้งแต่นู่นนะคะสุดลูกหูลูกตานั่นแหละชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงผู้ตายเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับเข้ามาในบ้านของผู้ตายเอง แล้วพอมาดูนะ
มอเตอร์ไซค์ก็ไม่เห็นแต่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์เห็นแสงไฟรถมอเตอร์ไซค์อ่า
ทีนี้มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะโดยเฉพาะชาวบ้านที่ชื่อว่าคุณสุรินนินแก้ว
หกสิบปีค่ะเล่าให้ฟังด้วยอาการที่ตื่นตกใจขนหัวลุกเลยนะคะ
บอกว่าเห็นจริงนะไม่ใช่ดิฉันคนเดียวหลายคนค่ะ
ชาวบ้านหลายคนหลายตาเลยเห็นก็เลยพากันไปดู
ทีนี้ก็เลยเชื่อกันว่าน่าจะเป็นวิญญาณของผู้ตายที่ชื่อว่าคุณบุญเกิดพรมวัด
ที่ยังคงเป็นห่วงห่วงลูกห่วงเมียแล้วก็ห่วงแม่ของเขานะคะ
ชาวบ้านเล่าบอกว่าคุณบุญเกิดอายุสี่สิบปีเนี่ยเสียชีวิตหลังจากที่ขี่มอเตอร์ไซค
แล้วไปถูกสายสื่อสารเกี่ยวที่คอมอเตอร์ไซค์ล้มค่ะ
จนกระทั่งเสียชีวิตวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะคะ
หลังจากนั้นก็นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วก็ชาปนกิจศพไปแล้ว สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
นี่ค่ะคุณผู้ชมคืนนั้นแหละราวสักประมาณตีหนึ่งเริ่มแล้ว
ชาวบ้านบอกว่าเห็นแสงไฟรถมอเตอร์ไซค์
ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายแล่นผ่านหน้าบ้าน
โอ้โหไปถึงประตูของบ้านของผู้ตาย
นี่ทางเข้าบ้านของผู้ตายนะคะ
แต่พอไปดูนะอยากให้เห็นกับตาว่าเอ๊ะเสียงมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
ชาวบ้านบอกว่าพอไปดูเนี่ยไม่เห็นเลยค่ะ
ไม่มีมอเตอร์ไซค์สักคันเดียวเลยนะคะ
ขนลุกขนพองไปตามตามกันเลย

ก็คือคุณบุญเกิดเนี่ย มากลับมาที่บ้านนะคะ
เพราะตอนที่คุณบุญเกิดเสียชีวิตเนี่ยมีการทำพิธีเชิญวิญญาณในจุดเกิดเหตุ
แต่ยังไม่ได้มีการทำพิธีเชิญวิญญาณที่รถจักรยานยนต์คู่ใจของผู้ตาย
ก็เลยเชื่อว่าเจ้าตัวเนี่ยยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายไปแล้วนะคะ
ตายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา
ชาวบ้านเนี่ยเขาเอาเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของคุณบุญเกิดเนี่ยก็คือหกศูนย์เก้า
เสี่ยงโชคเมื่อวันที่สองพฤษภาคม
ปรากฏว่าถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวไง

แล้วทีนี้แล้วงวดสิบหกพฤษภาคมราคาจะซื้ออะไร
นี่ค่ะคุณผู้ชมดูนะคะรถสองคันรถตู้กับรถกระบะ
รถสองคันนี้แหละค่ะที่เอาไปจอดไว้ข้างเมน
ตอนประกอบพิธีชาปนกิจศพของผู้ตาย
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะนำรถทะเบียนรถทั้งสองคันเนี่ย
ไปซื้อ ไปซื้อลอตเตอรี่เพื่อเสี่ยงโชค

บนเจ็ดเก้าสองเก้า อ่านี่แหละค่ะเสี่ยงโชคในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้นะคะ